หาแรงจูงใจให้ประชาชนออกไปฉีดวัคซีน
เรื่องของข้อมูลก็ต้องอัดกันไปเต็มให้มีความเข้าใจ

แต่ทีนี้มันก็จะต้องมีแรงจูงใจเพิ่ม

ให้ทั้งลุ้นและรับเลย
รับเลยคือส่วนลดค่าอาหารร้านต่างๆที่เป็นร้านอาหารในอำเภอพล
เอาไปเลยลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณฉีดวัคซีนโควิด
สิบเก้า นอกจากนี้สิทธิ์นี้คือสิทธิ์แรก
ที่สองคือลุ้นรางวัลใหญ่เป็นทองรูปภัณฑ์
โอ้โหลุ้นทองเลยเหรอคะ ลุ้นทองเลย
ต้องจูงใจกันขนาดนี้เลยนะคะนายกิติโชติเตรียมเวทวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองพลค่ะ
เป็นประธานในการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มหาบเร่แผงลอย
และร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไปในเขตเทศบาลเมืองพล
มาร่วมลงนามกันประมาณสามสิบร้าน
วันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นเชื่อว่าน่าจะมีมาเพิ่มนะคะ
เพื่อให้สิทธิพิเศษส่วนลดค่าอาหาร สิบ
หรือรับสิทธิพิเศษแต่ละร้านเขาจะกำหนด
สิทธิพิเศษนี้จะมอบให้กับผู้ที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ

โชว์เอกสารรับส่วนลดทันที
และไม่จำเป็นต้องเป็นคนในพื้นที่เทศบาลเมืองพลด้วย
ถ้าสมมุติคุณฉีดจากกรุงเทพมหานคร
คุณเป็นคนขอนแก่นคุณกลับบ้านไปเยี่ยมญาติ
คุณเอาหลักฐานไปด้วยอย่าลืมนะอย่าลืมนะ

ใช่ค่ะถ้ามีหลักฐานเนี่ยนะคะ
เอาสำหรับสิทธิ์นี้นะครับมีไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้
ส่วนนี้คือสิทธิ์ที่จะได้รับทันที
ส่วนสิทธิ์อีกสิทธิ์หนึ่งคือลุ้น

พอเขาได้ชื่อแล้วเขาก็จะเก็บชื่อของคุณไว้

รางวัลใหญ่เป็นทองคำรูปภัณฑ์หนึ่ง

คือเขาบอกว่าแต่ว่ามันก็จะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ

กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดโรค

โดยจะจับสลากหลังฉีดวัคซีน

และได้รับเอกสารแล้ว

บอกว่าในเขตเทศบาลเมืองพล

กรกฎาคมนี้ที่หอประชุมอเนกประสงค์นะคะ

ตามด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด่านหน้าส่วน

และกลุ่มประชาชนที่ขอรับวัคซีน

ก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็นกระตุ้นให้ ชาวบ้าน ชาวบ้านดูว่าเออทางภาครัฐก็ยังเป็นห่วงเป็นใย ก็ดี

ป้องกันตัวด้วยได้ลุ้นทองด้วยนะคะ
เอาพูดถึงเรื่องของการซักซ้อม

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือการซักซ้อม

เพราะตอนนี้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาตินะคะ
ให้กับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์
ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า

ซึ่งก็มีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากนะคะ
ดำเนินการตามขั้นตอนตั้งแต่การตรวจวัดไข้ตรวจสอบชื่อ
ตรวจวัดความดันตรวจสุขภาพก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน
พอฉีดเสร็จเรียบร้อยต้องรอสังเกตอาการประมาณสามสิบนาทีค่ะ
แล้ววันนี้เองที่มีการซักซ้อมนะคะ
มีนักร้องมาแสดงดนตรีสดด้วย

โอ้โหคือค่อนข้างสุนทรีเหมือนกันนะ
ในช่วงของการรอฉีดวัคซีนบางคนตื่นเต้นไง

ฟังเพลงให้มันผ่อนคลายกันสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการลดความเครียดได้เป็นอย่างดีนะคะ
นอกจากนี้ประชาชนฟังเสียงเพลงแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่รอฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ก็ได้โยกตามจังหวะเพลง
เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ผ่อนคลายขึ้นอีกด้วย